คุณผู้ชมครับเราก็ตามกันต่อเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า

สำหรับยอดของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เนี่ย

ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เมื่อวาน

กับสำหรับผู้ติดเชื้อจากที่สมุทรสาคร
เขารายงานมาสมุทรสาครรายงานมาโอ้โหเจ็ดร้อยกว่าราย
วันนี้ตัวเลขก็เลยจะค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้อยู่จากการที่โฆษกสวบคได้แถลง
นะครับแต่ทีนี้เราไปดูเรื่องของ ประเด็นที่เป็นประเด็นดราม่า
แล้วก็สังคมให้ความสนใจเหลือเกิน
กับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
เก้า สาม รายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ซึ่งมีอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเป็นตำรวจชาย
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมานะครับ

แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่เขียนว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล
ผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูลจนถูกกระแสสังคมตีตรา
และกลายเป็นดราม่าว่าผู้ป่วยเหล่านี้ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ทำให้ข้อมูลที่ออกมาไม่ถูกต้อง
ไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างแท้จริง
ทีนี้ฮะล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับทางด้านของโฆษกกอทม.
ทั้งสามรายคือรายที่หกร้อย
และ หกร้อยห้าสิบแปด กันอีกครั้งหนึ่ง

ดูที่ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดของกรุงเทพมหานครก่อน
นั่นก็คือนักร้องและตอนนี้เราก็รู้แล้วนะฮะ

เมื่อวานก็ได้มีการชี้แจงผ่านรายการโทรทัศน์ไปแล้ว
นะครับนักร้องรายนี้ก็คือข้าวโอ๊ตคาริสพันธรรม
ได้ออกมาเปิดตัวว่าเขานี่แหละเป็นผู้ป่วยรายที่หกร้อย
แล้วก็ถูกตีตราว่าเขาปกปิดข้อมูลนะครับ
ซึ่งคุณโอ๊ตให้สัมภาษณ์กับสื่อ มีน้ำตาด้วยนะ

ผมไม่ได้ตั้งใจปกปิดผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะเป็นโควิด
แต่ผมให้ข้อมูลให้ทุกอย่างไปหมดแล้ว
ข้อมูลที่ออกมาที่กรุงเทพมหานครแถลงเนี่ย
บอกว่าผมไม่ให้ข้อมูลแต่จริงผมให้ไปหมดแล้ว
ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่บ้าน
ระบุว่าวันที่ แปด มกราคมช่วงกลางคืน
ไปงานเลี้ยงที่โรงแรมบรรยันทรี
ต่อมาวันรุ่งขึ้นเก้าโมงเช้าของวันที่เก้ามกราคม
รับประทานอาหารกับเพื่อนที่ดาดฟ้าโรงแรมเดิม
และช่องที่เป็นปัญหาก็คือช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคม
แล้วก็ข้อมูลต่อมาก็คือ ยี่สิบสอง มกราคม
ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ระบุตอนท้ายบอกว่าผู้ป่วยให้ข้อมูล
จากการสอบสวนโรคเพิ่มเติมณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีหก

ก็ไล่เลี่ยงตั้งแต่วันที่แปดมกราคม
ช่วงกลางคืนข้าวโอ๊ตนำเค้กวันเกิดไปให้เพื่อน
เซอร์ไพรส์ที่ห้องนอนที่คอนโดย่านลาดพร้าว
เราเห็นภาพกันไปแล้วที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

ช่วงกลางคืนไปโรงแรมบรรยันทรี
และรับประทานอาหารกับเพื่อน

แต่ว่าตัวเขาโอ๊ตไปโรงแรมบรรยันทรี

ใช่คือเขาบอกว่าไปหาปีโป้ที่ห้องที่โรงแรมบายันที

ส่วนไทม์ไลน์ของวันที่สิบมกราคมถึงยี่สิบมกราคม
โอ๊ตก็ออกมาเปิดเผยโดยละเอียด
แล้วก็มีการ ถูกเปิดเผยโดยกอทมอย่างละเอียดแล้วเหมือนกัน
ก็ประมาณว่าได้พักอาศัยอยู่ที่ห้องพักตลอดเลย
คือเขาบอกว่า สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมอยู่ที่ห้องพัก
เพราะว่าตัวเองรู้สึกเริ่มไม่สบายเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม
ก็คิดว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็อากาศมันหนาว
คิดว่าเป็นไข้หวัดอัดยาพาราเข้าไป
วันที่สิบสามมกราคมก็อยู่แต่ในห้อง
เพราะอาการมันไม่ค่อยดีแล้วก็เริ่มไม่ค่อยได้กลิ่นแล้ว
แล้วก็มารู้ว่ามีคนติดโควิดสิบเก้า
และผมเชื่อว่าผมติดโควิด สิบเก้า จากปีโป้

วันที่ยี่สิบเพื่อให้ชัวร์ผมไปตรวจกับคุณหมอว่าผมเป็นโควิดหรือเปล่า
และวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม แพทย์ก็แจ้งว่าผมเป็นโควิด สิบเก้า จริงๆ
หลังจากนั้นก็อยู่โรงพยาบาลรักษาตัว
เมื่อคืนนี้ร้องห่มร้องไห้ผ่านรายการนะผ่านรายการแฉนะฮะ

ก็ยอมรับบอกว่าเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาในการปิดบังไทม์ไลน์แต่อย่างไร
ซึ่งไทม์ไลน์ช่วงที่หายไปนั้นผมเคยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
แต่ข่าวที่ออกมากับที่เจ้าหน้าที่ระบุออกมา
มันไม่ตรงกับที่ผมแจ้งไว้ผมเครียดมากนะครับ
ใช่ค่ะแต่ประเด็นเมื่อวานนี้ตอนที่เขาพูดเนี่ย
คือคุณมดดำก็ถามไงว่าผลออกมารู้ว่าติดโควิดเมื่อไหร่
แล้วคุณข้าวโอ๊ตก็บอกว่ารู้วันนี้
วันนี้คือเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราตอนเย็นๆ
เอาเป็นว่าคือถ้าใครฟังเขาโอ๊ตเขาให้สัมภาษณ์นะ
ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะข้าวโอ๊ตพูดวกวนเอางี้ เอาตรงๆนะครับ อ่า
แต่เราก็เข้าใจว่าข้าวโอ๊ตเครียด

เครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเขาบอกเขาดูโอ้โหไอ้ที่โพสต์ที่แชร์ที่ตำหนิติเตียนอะไร

แล้วก็ตอนที่พิธีกรของรายการถามข้าวโอ๊ตตอบเนี่ย
บางทีก็อาจจะมีการตอบที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงคำถามบ้างแหละ

แต่น้องก็พยายามอธิบายแหละก็เข้าใจว่าน้องเครียดนะครับ

ก็สรุปแล้วนะก็คือเอาตรงก็คือ ยี่สิบสอง มกราคม
โอ๊ตรู้ว่าติดโควิดสิบเก้าเพราะว่าคุณหมอบอก
หลังจากนั้นก็อยู่โรงพยาบาลมาโดยตลอดนะครับ
ส่วนผลตรวจที่จะออกมาอีกครั้งวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย

ก็ไม่รู้ว่าเหมือนอาการมันกำเริบหรือเปล่า
หรือว่ามันจะหายจากโควิดหรือเพิ่งเริ่มเป็น

ก็ตีความเอาได้ง่ายคือเป็นการตรวจซ้ำ

จะแย่ลงหรือว่าจะดีขึ้นจนใกล้หาย
อันนี้คือต้องรอผล สามสิบเอ็ด มกราคมก่อน
คือฟังข่าวสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้

เมื่อเขาก็ชี้แจงออกมาว่าเขาก็เปิดเผยไทม์ไลน์ไปแล้ว

ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็มีการถามนะ
ว่ากรณีผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูลปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์ที่หายไปเนี่ย

หมายถึงทีมงานในการสอบสวนโลกลงข้อมูลไม่ครบเองหรือเปล่า

เพราะว่าผู้ป่วยถูกตราหน้าจากสังคม

คุณผู้ชมอยากให้ดูต่อไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
คือเมื่อสักครู่นี้จริงทางโฆษก
เดี๋ยวนี้ฉันเล่าให้ฟังว่าโคศกชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไง
แต่อยากให้ดูผู้ป่วยรายอื่นให้ครบก่อน
คือตอนนี้โซเชียลมองว่าใครจะรับบาปไป
ระหว่างเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคที่บอกว่า
เอาข้อมูลมาให้แค่นี้เพราะว่าผู้ป่วยปกปิดข้อมูล
หรือผู้ป่วยปกปิดข้อมูลจริงนะฮะ

เราดูไทม์ไลน์ของคนอื่นบ้างผู้ป่วยอีกสองคนนะฮะ
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดอาชีพผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
ผู้ป่วยท่านนี้เขาก็บอกว่าเขาเปิดเผยไทม์ไลน์มาโดยตลอด
บอกเจ้าหน้าที่แล้วหลายต่อหลายรอบบอกเจ้าหน้าที่หลายคน

ไทม์ไลน์เดิมนะฮะคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์เดิมก่อน
บอกว่าวันที่ สิบหก มกราคมไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน นะครับ
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมระบุว่าอาศัยอยู่ที่พัก
และผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล
ส่วนไทม์ไลน์ใหม่นั้นนะฮะก็ระบุว่า
ไปตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมเป็นช่วงที่ผู้ป่วยเนี่ย
ก็มีออกไปร้านกาแฟอยู่บ้างไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
และเข้าออฟฟิศเป็นบางวันนะครับ
แต่วันที่สิบหกมกราคมที่ไปงานเลี้ยง
ก็ได้ระบุสถานที่เพิ่มเติมว่าไปงานเลี้ยงวันเกิดที่โรงแรมเรเนซอง

มะตูมจัดวันเกิดวันที่เก้านะครับที่บรรยันทรี
อันนี้เรเนซองนะฮะเป็นการจัดวันเกิดอีกที่หนึ่ง
แต่มันเกี่ยวพันกับคนที่เคยไปวันเกิดมะตูม
และมางานวันเกิดที่เรือนสองด้วย ค่ะ
จากนั้นวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม
อยู่บ้านตลอดพักอยู่ที่อาศัย
ก่อนที่จะตรวจและพบว่าติดเชื้อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
คนคนนี้ไม่ซับซ้อนมากนักนะครับ

ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดอาชีพเจ้าหน้าที่รัฐ
เอาง่ายๆตำรวจชายเนี่ยนะ นะครับใช่ค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างจะทำหลายซับซ้อนนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไทม์ไลน์เดิมเนี่ยนะระบุเอาไว้
บอกว่าไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบรรยันทรีเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูล สิบ สิบถึงสิบสอง มกราคม
แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม

ใช่แล้วต่อมาก็ทราบว่าเพื่อนที่ไปร่วมงานเลี้ยง

แล้วก็พบว่าติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม

ทีนี้ดูไทม์ไลน์ใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ระยะเวลาที่มันเปิดเผยเนี่ย
คุณผู้ชมต้องดูวันที่มันหดสั้นลงอะ
จากของเดิมเปิดเผยตั้งแต่เก้ามกราถูกไหม
แต่ของใหม่เริ่มระบุวันที่สิบห้ามกราคม
แปลว่าตั้งแต่เก้าถึงสิบห้าเนี่ยหกวันนี้มันหายไป
คือเขาข้ามเหตุการณ์ที่ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน
อันนี้เราก็ต้องฟังข้อมูลจากกรทมเหมือนกันนะทำไม
ข้ามไทม์ไลน์ในช่วงวันที่เก้าถึงสิบห้าไป หรือว่า ใช่แต่
หรือว่ากรทมอาจจะมีเหตุผลว่า
ก่อนหน้านั้นเขาเคยบอกไทม์ไลน์ช่วงนี้ไว้แล้ว
แต่ทีนี้มันอยู่ในคาบเกี่ยวของไทม์ไลน์ที่หายไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดใหม่ไง
วันที่สิบหกมกราคมเพื่อนมาหาที่ที่พัก
แล้วก็ทราบในภายหลังว่าเป็นผู้ป่วยยืนยัน
ทีนี้ก็มีการตรวจหาเชื้อแล้วก็มารู้ผลวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
ทีนี้ข่าวที่มันออกมาเนี่ยว่าผู้ป่วยรายนี้หกห้าแปดเนี่ยนะคะ
เป็นตำแหน่งสารวัตร
อันนี้ก็เลยถูกมองปกปิดข้อมูล
เพราะว่าเป็นลูกผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
แต่เอาจริงนะทีมข่าวไทยรัฐก็ติดต่อผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ติดต่อไปแล้วแล้วก็สอบถามรวมถึงเจ้าตัวเองเนี่ยก็มีการชี้แจง
ให้นักข่าวนะแล้วก็ชี้แจงผ่านโซเชียล
ก็ผมก็เห็นนะอยู่ในโซเชียลของเขา
ทีนี้ค่ะสิ่งที่เขามาชี้แจงล่าสุด
คือเขาก็พยายามบอกนะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
คือประเด็นแรกเลยตัวเขาไม่รู้ว่าเขาคือผู้ป่วยรายที่เท่าไหร่
เขาไม่รู้ว่าเขาคือผู้ป่วยรายที่หกห้าแปดหรือเปล่า
แต่เขาเรียกว่าอะไรอะ
การที่บอกอาชีพแล้วก็มาบอกว่าเป็นลูก
อดีตบิ๊กข้าราชการบิ๊กตำรวจ

เขียนว่าแค่เป็นพนักงานของรัฐ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้สิว่าใช่ผมไหม
ใช่ อันนี้มันคือประเด็นนึงแล้วคือเขาก็บอกว่า
เจ้าตัวเขาไม่ได้มีอาการป่วยเลยจนมาตรวจเองในวันที่ ยี่สิบสอง
แล้วเขาก็ยังยินดีเปิดเผยย้อนไปอีกสิบสี่วัน
นับตั้งแต่วันที่เก้าย้อนไปอีกสิบสี่วัน
ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาพยายามชี้แจงว่า
จริงบอกไปหมดแล้วมันไม่ได้มีการปิดบัง
อันนี้ค่ะเป็นข้อมูลแต่ทีนี้

แล้วสรุปทางกรุงเทพมหานครเขาจะว่ายังไงถูกไหม

โศกกรุงเทพมหานครมีการแชร์ไลฟ์ชี้แจงกรณีนี้
ซึ่งทางด้านโฆษกให้รายละเอียดบอกว่า
เวลาที่มีการเอาข้อมูลแล้วมาเปิดเผยไทม์ไลน์เนี่ย
จะต้องเอาข้อมูลจากแพทย์ที่เขาได้รับเคส
แล้วเขาจะเขียนลงในใบโนเวลเขาเรียกแบบนี้นะ
ซึ่งใบโนเวลมันเป็นใบยืนยันที่เป็นทางการ
แล้วตอนที่แพทย์รับเคสแล้วสอบถามบันทึกลงในใบโนเวลเนี่ย
บางรายก็ตอบบางรายก็ไม่ตอบ
ทีนี้พอแพทย์เอาไบโนเวลมาให้กับทางกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครก็จะมีการทำข้อมูลแล้วทำเป็นไทม์ไลน์แชร์ออกไป
ทีนี้ที่ผ่านมาค่ะพอปล่อยไทม์ไลน์ออกไปแล้ว
ก็มีนะเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยบางคนมาติดต่อแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะทางโฆษกก็เลยบอกว่าปัญหามันติดอยู่ตรงนี้
เวลาที่เราทำไทม์ไลน์ออกไปเราจะยึดข้อมูลที่เป็นทางการเชื่อถือได้
เจ้าหน้าที่ที่โทรสอบถามเนี่ยจะต้องบอกเลยว่า
เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
แล้วการให้ข้อมูลของคุณต้องเป็นการให้ข้อมูลเพื่อควบคุมโรคนะ

สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครที่ต้องเป็นเก็บข้อมูลอะไรเนี่ยนะ นะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยบอกว่าได้ทำหนังสือด่วนที่สุดนะครับถึงสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ค่ะ
ขอให้ตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมาย

จากพบว่ามีบุคคลซึ่งมีประวัติใกล้ชิดกับดีเจดัง

ไทม์ไลน์บุคคลเหล่านี้ที่มีการให้ข้อมูลบางประการ
สอดคล้องกันรวมถึงมีการปกปิดข้อมูลบางส่วน
ต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อซึ่งการกระทำดังกล่าวนะ
ก็อาจจะทำให้โรคโควิดสิบเก้าแพร่ระบาดไปในวงกว้างนะครับ
ตอนนี้กรมควบคุมโรคได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำเหล่านี้อาจเข้าข่าย
เป็นความผิดฐานขัดขวางหรือไม่อำนวยความสะดวก
เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะครับซึ่งก็มีโทษตามกฎหมายแล้วฮะ
ทั้งจำทั้งปรับนะครับนอกจากนี้ยังมีความผิดกรณีสถานที่
ซึ่งใช้ในการจัดเลี้ยงสังสรรค์อาจจะเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืน
การห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคขัดต่อพรกฉุกเฉิน
ซึ่งกรทมเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงนะฮะผู้ฝ่าฝืน
ฝ่าฝืนใครร้านอาหารโรงแรมอะไรอย่างนี้ที่เขาจัดงานให้นะฮะ
มีโทษจำคุกแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาออกมาพูดนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ดูความเคลื่อนไหวนิดนึงเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
จากทางฝั่งข้าวโอ๊ตเมื่อเช้าเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะ
ขอโทษพี่ๆทุกคนในวงการที่ทำให้เกิดความกังวลใจใช่นี่โพสต์เมื่อเช้าเลย
คืนเครียดหนักพักผ่อนคงนอนไม่หลับ
เช้านี้ก็มาโพสต์ยาวแบบนี้นะฮะ ใช่แล้วก็ในเนื้อความของโพสต์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้ให้ข้อมูลกับทางโรงพยาบาลไว้หมดแล้วไม่ได้มีเจตนาปกปิด
โดยเฉพาะวันที่ สิบสอง มกราคมเนี่ยในไทม์ไลน์ทางการที่ออกมาเนี่ย
ใส่ข้อมูลไม่ครบคือคุณเข้าโอ๊ตก็ชี้แจงว่าสิบสองมกราคม
ได้ไปถ่ายเอ็มวีของเปล่ากิ่งการตอนประมาณสามหรือว่าสี่ทุ่ม
ตอนนั้นที่โอ๊ตไปถ่ายแทบจะไม่ได้พูดกับใครทีมงานทุกคนใส่แมส
ฉากกับน้องเปล่าเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงเพราะว่าถ่ายแยกซีน
มีเข้าฉากด้วยกันฉากหนึ่งไม่เกินสามสิบนาทีหลังจากนั้นข้าวโอ๊ตก็กลับบ้าน
ตกลงเผยไทม์ไลน์นี้แล้วใช่ไหมว่าไปถ่าย เอ็ม วี มีอีกมีอีก ถูกต้อง
คือเมื่อคืนที่เขาโอ๊ตเผยไทม์ไลน์ตัวเองในรายการแฉเนี่ย ยังไม่หมด
ไม่ได้พูดถึงเรื่องการไปถ่าย เอ็ม วี วันที่ สิบสอง มกราคมเลย ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตเขาไปจับโป๊ะเขาไปจับโป๊ะในเอ็มวีของคุณเปล่า
ใช่นะฮะว่าเนี่ยมีผู้ชายใส่เสื้อสีดำเนี่ยเดินลงจากบันไดเนี่ย
ทางนู้นนะฮะ นั่นแหละข้าวโอ๊ตหรือเปล่า และ เอ็ม วี นี้เนี่ย ค่ะ
มันถ่ายวันที่สิบสองมกราคม ใช่ข้าวโอ๊ตไหมข้าวโอ๊ตไม่เห็นเผยไทม์ไลน์ตรงนี้เลย เออ
นี่ไง ชาวเน็ตบอกถ้าข้าวโอ๊ตไม่เผยไทม์ไลน์ตรงนี้อันตรายกองถ่ายเขาจะเป็นยังไง
อืมทีนี้ก็เลยออกมาชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก เมื่อเช้านี้
แต่ทีนี้พอเข้าโอ๊ตรู้ตัวว่าติดโควิดปั๊บเนี่ยก็ติดต่อไปที่ทีมงานของคุณเปล่า
ให้ไปตรวจสอบ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
โทรไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณเปล่ากิ่งการเลย
ก็ปรากฏว่าผู้จัดการบอกนะว่าน้องเปล่าไปตรวจหาเชื้อแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ผลออกมาโรงพยาบาลส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าผลเป็นลบคือไม่ติดเชื้อ
แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้จะไปรับใบตรวจจากที่โรงพยาบาล
แล้วหลังจากนี้เนี่ยคุณหมอแนะนำให้กักตัวหรือให้ทำอะไรเนี่ย
จะปฏิบัติตามคำแนะนำแล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
ทีนี้กองถ่ายแล้วคุณเนี่ยดาราคนอื่น
ใช่ไหม ที่ไปร่วมกองถ่ายด้วยเนี่ย
ยังไงล่ะก็ต้องตรวจสอบมันอีกเลยนะ
อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก

มันก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์ใหม่

อ้าวยังไงฮะเนี่ยนะฮะ

แล้วก็จะถูกแจ้งความทางด้านของตำรวจ

ในฐานะโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คือตอนนี้ตำรวจจะมีหน้าที่แค่รับคำร้องทุกข์เท่านั้น
ก็ต้องรอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ถ้าจะแจ้งความก็ต้องทำเรื่องเรื่องร้องเรียนมา
นะครับแล้วก็ตำรวจก็จะมีการพิจารณาเรื่องของบทลงโทษด้วยนะฮะ
เปิดมาให้หมดนะอย่าค่อยเปิดนะฮะ
เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องทุกคนเขาจะได้รู้ระวังตัวเองด้วยนะครับ
วันนี้สบคแถลงค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อ
รายใหม่มีเพิ่มขึ้นนะคะทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบหกราย
เลขไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะเมื่อวานสมุทรสาครมีผู้ติดเชื้อที่แถลงตอนเย็นเนี่ย
คือ เจ็ดร้อยสามสิบสาม รายแล้วนะฮะ อืม
แล้วก็ในจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนี้ก็แบ่งเป็นในประเทศ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ราย
วันนี้ไม่มีตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะคะ นะครับ